ขอมีอะไรด้วยได้ไหม

อะไรนะคะ

ไม่ค่ะไม่รับจ็อบแบบนั้นค่ะ

ไม่ลุง หนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ ไม่เป็นไรขอโทษขอ

ลุงมีเมียไหมคะลุงก็ไปหาเมียของลุง
อ๋อลุงไม่มีเมียลุงเมียลุงตายหกปีแล้ว

ไม่มีเมียก็ไปซื้อกินใครเอามาคุยกับหนูแบบนี้
คือพยายามจะเปล่งคำพูดออกมา
แต่สั่นเชียวตกใจเชียวนะครับต่อว่าโชเฟอร์แท็กซี่
ทั้งที่ใจหนึ่งก็โมโหใจหนึ่งก็กลัว
กลัวอะไรอะกลัวโชเฟอร์จะพาไปทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยพูดขนาดนั้นแล้ว
บอกให้จอดเลยแล้วรีบลงจากรถด้วยความตกใจนะ
เธอตั้งสติไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ฮะ

แจ้งความก็ไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานอย่างอื่น
นอกจากคลิปนี้นะฮะทำให้
ทำได้เพียงแค่เอามาโพสต์เตือนภัยเท่านั้น